อัลสบวกครับในชุดสีขาวเจอกับดอร์ทมุนด์รองแชมป์เก่า
ประตูมาเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะครับลูกส้มหล่นลูกนี้
ไหลมาเข้าทางของพี่แอร์เอเวริกโอมาเมยองครับ
ยิงเข้าไปเด็ดขาดเลยหนึ่งต่อศูนย์
แมนยูและเชลซีก็เป็นทีมที่ชัดเจนนะครับในอังกฤษที่มีข่าวลือว่าอยากได้
จากนั้นครับลูกนี้ พลิกยิงอีกทีนะครับนาทีหกสิบหก
คางาวะนะครับจ่ายให้กับ เฮริกมาคิตายาน

ส่วนผลในคู่อื่นครับแฮท่าเบอร์ลินนั้นบุกชนะเนิร์นแบก สองศูนย์ และสตุตการ์ดครับเอาชนะบราชวายในช่วงต่อเวลาพิเศษ
ไปที่โคปาอิตาเลียนในรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับ
โรมาพลาดท่าแพ้ให้กับสเปเซียนะครับในช่วงโดนจุดโทษหลังจากเสมอกันใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ศูนย์ศูนย์
และยูเวนตุสแชมป์เก่าเอาชนะโตริโนไป สี่ต่อศูนย์
ปิดท้ายที่โกปาเดเรครับในรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายนัดที่สอง
แอตเลติกบิลบาวรองแชมป์เก่าชนะลาเดนเซ่จากเซกุนดาเบไป หกศูนย์ สกอร์รวม
บาเลนเซียเอาชนะราบาคาโดนะครับ ห้าศูนย์ สกอร์รวม ห้าหนึ่ง
พร้อมเป็นชนะนัดแรกนะครับในการคุมทีมของแกรี่เนวิลนะครับอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ริเวอร์เพลตนะครับแชมป์จากโซนอเมริกาใต้
ได้ประตูจากการหม่งของลูคัสอาราฮีโร่นะครับ
นาทีเจ็ดสิบสองก็ผ่านเข้ารอบชิงไปรอ
เจอผู้ชนะระหว่างบาเซลน่าแชมป์ยุโรปและ
กวางโจเวอร์แกรนด์แชมป์เอเชียครับ
โชเซมูรินโยกำลังถูกบอร์ดบริหารของเชลซีนั้น
เรียกคุยเป็นการด่วนหลังจากพาทีมทำผลงาน
แพ้ในเกมลีก เก้า นัดนะครับมีแค่ สิบห้า คะแนนแล้วก็
มีแต้มเหนือโซนตกชั้นแค่แต้มเดียวเท่านั้น
รายงานก็ระบุนะครับว่าหากเชลซีนั้นปลดมูรินโย
พวกเขานั้นอาจจะดึงเบนดารอเจอร์อเดตกุญซือของลิเวอร์พูล
มาคุมทีมแทนทางด้านมูลินโยนะครับต้องติดตามนะครับ
ถ้าไม่กินน้ำพริกถ้วยเก่าอย่างคาโลอัลเชลตินั้น
คุมทีมแทนเพื่อหาความเปลี่ยนแปลงและกู้วิกฤตครับ
พูดแบบนั้นเพราะว่าสิ่งที่ต้องเป็นที่สุดของลีก